วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์แล้วก็อุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและก็เตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ฉะเชิงเซามีอุบัติเหตุที่เด็กชายวัยสิบสามปี

นำเอารถจักรยานยนต์ของที่บ้านไปขี่เล่น
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเสียหลักหลุดโค้งศีรษะกระแทกเสาป้ายบอกทางอย่างแรง

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพชาเชิงเซาเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนวงแหวนเลี่ยงเมืองฉะเชิงเซาสุวินทวงศ์
ตำบลโสธรอำเภอเมืองฉะเชิงเซา
ที่เกิดเหตุพบศพของเด็กชายอายุ สิบสาม ปี

บริเวณศีรษะมีบาดแผลชะกันจากแรงกระแทก
พงหญ้าพบรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินล้มตะแคงอยู่

ก่อนเกิดเหตุยายออกไปทำงานตามปกติ
ผู้ตายจึงแอบนำรถจักรยานยนต์ออกมาขี่เล่น

กับเสาป้ายข้างทางเสียชีวิต ส่วนอุบัติเหตุรายนี้เกิดขึ้น
บนถนนสายปลวกแดงบ้านสะพานสี่ในพื้นที่หมู่หกตะบนปลวกแดง
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองที่เกิดเหตุพบศพนายสุธิวัฒน์
บูราณรมอายุ ยี่สิบสาม ปีชาวชายภูมิ นอนเสียชีวิตในสภาพคอหัก
ท้ายรถบรรทุกโดยมีรถจักรยานยนต์ของผู้ตายติดอยู่
คนขับรถบรรทุกตู้ทึบระบุว่ากำลังขับรถบรรทุกข้าวสารไปส่งให้ลูกค้า
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถมีปัญหาระบบเกียร์
จึงจอดไว้ริมทางแล้วหักกิ่งไม้วางไว้
คนที่ขี่รถมาจากด้านหลังแต่ขณะรอช่างจากจังหวัดชนบุรีมาซ่อม
จู่ก็ได้ยินเสียงรถชนท้ายเสียงดังสนั่นจนมีผู้เสียชีวิตดังกล่าว
นี่เป็นวินาทีที่ตำรวจทางหลวงบางประกงนายหนึ่ง
พยายามเกลี้ยกล่อมคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อให้ลงมาจากรถ
หลังขับรถหนีการตรวจค้นของตำรวจมาตามถนนบางนาตราด
และถูกสกัดเอาไว้ได้ในช่องทางคู่ขนาน
ในพื้นที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมง

โดยให้รถบรรทุกขวางทางเอาไว้ป้องกันการหลบหนี
แต่คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อก็ไม่ยอมลงมาจากรถ

เกลี้ยกล่อมอยู่นานเจ้าหน้าที่จึงอาศัยจังหวะที่คนขับ
ลดกระจกลงมารั้งกระจกเอาไว้

ทำให้คนขับยอมเปิดประตูลงมาแต่โดยดี

ชายคนนี้คือนายกล้าทีปุ้งอายุ สี่สิบสี่ ปี
ก่อนหน้านี้ตำรวจทางหลวงบางประกงสองนาย

และพบรถพ่วงคันนี้จอดล้ำไหลทางอยู่ในช่องทางคู่ขนาน

จึงเรียกคนขับลงมาจากรถหวังตักเตือน
แต่นายกล้ากลับรีบปิดประตูรถ
แล้วสตาร์ทเครื่องขับหนีไปอย่างรวดเร็ว
อ้างว่ากลัวตำรวจเรียกรับเงิน

กลับพบอุปกรณ์การเสพยาบ้าและไอซ์จำนวนหนึ่ง
นายกล้าจึงยอมจำนวนด้วยหลักฐาน
และสารภาพว่าเพิ่งเสพยาบ้ามาสามเม็ด
ตำรวจจึงควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย